แต่ถ้าจะไปเที่ยวที่พิศนุโลกไปที่น้ำตกอย่างที่เมื่อสักครู่ได้เห็นภาพนะ

เพราะว่ามีเวลาจริงมีเวลาในการชมน้ำตกธรรมชาติตลอดปี
แต่ว่าถ้ามีเวลาในการชมดอกไม้สีชมพูเมื่อสักครู่นี้เห็น
ดอกลิ้นมังกรภายในแค่เดือนนี้เท่านั้นเองนะครับ
เพราะตอนนี้เขาบานสะพรั่งและหลังจากนั้นเขาก็จะร่วงโรยไปตามกัน

พาคุณผู้ชมไปเลยดีกว่าที่พิศนุโลกนะครับ
ไปดูดอกลิ้นมังกรสีชมพูฮะ
ดอกลิ้นมังกรสีชมพู ตัดกับสีเขียวของใบไม้และตะไคร่น้ำ
ตัดกับสีขาวของน้ำตกที่ไหลลินลงมา
และตัดกับสีของคนเสื้อผ้าโอ้โห
นิราชสหนึ่ง นี่จะไล่

สักครู่นี้เห็นดอกลิ้นมังกรที่บริเวณน้ำตกหมันแดง
ภายในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก

แค่ดูผ่านจอโทรทัศน์แบบนี้ยังรู้สึกสดชื่นเลยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้รู้สึกอย่างไรเนี่ย

เห็นภาพสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติของบ้านเรานะครับ
และตอนนี้ดอกลิ้นมังกรออกดอกบานสะพรั่งในช่วงฤดูฝน
ปลายเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม
ปีหนึ่งจะออกดอกแค่ครั้งเดียว

โดยนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวก็เดินทางไปเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างต่อเนื่อง

และที่สำคัญนะครับดอกลิ้นมังกรที่อุทยานแห่งชาติ
หินร่องกล้าจะมีสีชมพูสดแตกต่างจากที่อื่น

ผู้ที่จะเดินทางไปต้องเตรียมตัวให้พร้อมซะหน่อยนะครับ
สำหรับการเดินทางไม่ว่าจะต้องเตรียมร่มเที่ยวป่าหน้าฝน
เสื้อกันฝนจะได้ไม่ต้องถือไม่เกะกะนะครับ
พลาสติกสำหรับกันกล้องถ่ายรูปเปียกน้ำหรือว่าถุงกันน้ำเฉพาะนะครับ
รองเท้าผ้าใบถ้ากันลื่นได้ดีกันฝนได้ด้วยก็โอเคนะนะครับ
รวมทั้งถุงเท้ากันทากหรือถุงกันทาก

จะมีมากในช่วงหน้าฝนในป่าดิบแบบนี้นะครับ
แต่ว่าพอขึ้นไปถึงเนี่ยคุณจะได้เห็นแบบโอ้โห

เจ้าหน้าที่บอกว่าจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคุณ
เป็นช่วงเวลาที่ดอกลิ้นมังกรจะบานสะพรั่งเต็มที่
เป็นเดือนสุดท้ายก่อนจะโรยลา
แล้วก็ถ้าจะออกดอกอีกครั้งก็จะออกดอกกันปีหน้าเลยนะคุณ

ใครที่มีโอกาสผ่านไปที่ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิศนุโลก